ส่วนเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่จังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ
เป็นกลุ่มของวัยรุ่นนั่งดื่มเหล้าในปั๊มน้ำมันค่ะ
ทีนี้ตำรวจเนี่ยก็เข้าไปตักเตือนเนี่ยนะคะ
แต่ปรากฏว่าไม่พอใจหนึ่งในวัยรุ่นขาโหดค่ะ
ใช้ปืนจ่อยิงตำรวจจากด้านหลังเสียชีวิต
แล้วมือยิงเนี่ยก็หลบหนีไปหลังก่อเหตุนะคะติดตามประเด็นนี้จากรายงานค่ะ
ตำรวจบุคคลห้องพักของนายสิทธิชัยจ่าสะอาดวัย ยี่สิบสอง ปีหรือในโม่ง
ในพื้นที่ตำบลรั้วใหญ่อำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรี
แต่ไม่พบวี่แววตัวในโม่งมือปืนที่ก่อเหตุใช้ปืนยิงร้อยตำรวจตรีชัน
วิทย์ดิจเจริญวัยห้าสิบสามปีหรือหมวดโย่งรองสารวัตรสืบสวน
ภูธรจังหวัดสุพรรณบุรีเสียชีวิตคาปั๊มน้ำมันในเขตตำบลสวนแตง
จังหวัดสุพรรณบุรีเมื่อคืนที่ผ่านมาผู้เห็นเหตุการณ์เล่าว่าก่อนเกิดเหตุ
มีกลุ่มวัยรุ่นประมาณ เจ็ดถึงแปด คนขับรถกระบะมิตซูบิชิสีขาว
และรถยนต์ฮอนด้าซีวิกสีเทารวมถึงรถจักรยานยนต์อีกหลายคัน
มานั่งดื่มเหล้าร้องเพลงส่งเสียงดังในปั๊มต่อมาหมวดโย่งผ่านมาเห็นเป็นการมั่วสุม
จึงเข้าไปว่ากล่าวตักเตือนกลายเป็นการสร้างความไม่พอใจให้กับกลุ่มวัยรุ่น
ก่อนที่หนึ่งในกลุ่มผู้ก่อเหตุจะเดินอ้อมมาทางด้านหลังใช้ปืนเจาะยิงเข้าที่ท้ายทอยหมวดโย่งหนึ่งนัดจนล้มลง
จากนั้นมือปืนได้วิ่งไปขึ้นรถซ้อนท้ายมอเตอร์ไซค์เพื่อนออกไปมุ่งหน้าทางตำบลบางกุ้ง
ขณะที่คนอื่นในกลุ่มวิ่งหนีไปขึ้นรถแยกย้ายกันออกไปหลังเกิดเหตุเด็กปั๊มรีบวิ่งมาดูก่อนจะรีบแจ้งตำรวจเข้าตรวจสอบ
ตำรวจเร่งไล่ล่าตัวในโม่งมือยิงจนพบบ่อแสจากนางสาวเอนามสมมติเพื่อนข้างห้องพักของในโม่ง
เล่าว่าเมื่อช่วงเช้าในโม่งได้ว่าจ้างเธอให้ไปส่งที่บขสสุพรรณบุรีโดยอ้างว่าจะไปทำงานที่กรุงเทพมหานคร
เมื่อไปถึงในโม่งได้ขอบคุณเธอแต่กลับไม่ให้ค่าจ้างและรีบปลีกตัวไปซื้อตั๋วที่ช่องจำหน่ายตั๋วทันที
โดยกล้องวงจรปิดของบขส.สุพรรณบุรีจับภาพเอาไว้ได้อย่างชัดเจน
ก็ยังไม่ได้เล่าให้แฟนเค้าเพราะแฟนมันเข้าบริเวณต่างก่อนแรกมันจะให้ติดรถแฟนไป
ว่าอย่างนี้ก็ยังไม่ได้เล่าให้แฟนฟังเพราะแฟนหนูก็
เข้ากรุงเทพเหมือนกันตอนแรกอาจจะให้ติดรถแฟนไป มันบอก
เป็นไรพี่เดี๋ยวผมขึ้นรถไปเองดีกว่ามันพูดกับหนูแค่คำนั้นแล้วมันก็ยกมือไหว้หนูแล้วมันก็ไป ขอบคุณมากครับพี่อะไรอย่างงี้

เพื่อนของมือยิงที่สังหารหมดโย่ง

ที่สภ.เมืองสุพรรณบุรีรวมสามคน
โดยตำรวจทำการแยกห้องสอบสวน
นายสมโพธิทองลิ้มหรือนายกล้อง
เพื่อนของในโม่งมือยิงบอกว่า
ที่มามอบตัวเพื่อยืนยันความบริสุทธิ์ใจ

และอยากขอโทษกับครอบครัวผู้เสียชีวิต
แล้วทำไมจู่โม่งถึงเอาปืนไปเจาะยิงเผาขนขนาดนั้น

สร้างความเศร้าสลดให้กับภรรยาและครอบครัวของหมวดโย่งอย่างมาก
หลังต้องสูญเสียสามีไปอย่างกระทันหัน
พี่สาวของภรรยาผู้เสียชีวิตยืนยันว่าน้องเขยเป็นตำรวจน้ำดี
ชอบช่วยเหลือชาวบ้านแม้จะเป็นคนพูดจาผงผางไปบ้าง
มองว่ามันรุนแรงเกินไปแม้กระทั่งตำรวจยังสังหารได้
ก็อยากจะให้จับคนร้ายได้ขนาดตำรวจเขายังยิง
แล้วทีนี้ถ้าแบบว่าคนปกติอย่างเราอย่างนี้นะ มันจะยังไงนะ
ทุกวันนี้นะสังคมเนี่ยอยู่ยาก อืมเพราะว่าเนี่ยเห็นไหม ติดหมาติดอะไรต่ออะไรน่ะเยอะแยะ
ยิ่งกว่าอุอาจอีกอยากจะให้จับตายเลย
เสียดายที่ว่าเขาก็ตายในหน้าที่ของเขาน่ะมีคนแจ้งมา
แล้วเขาก็แค่ไปบอกว่าอย่าเปิดเสียงดังอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่แล้วทำไมเขาต้องทำถึงกับชีวิตอย่างนี้
เชื่อฟังแล้วอย่างนี้จะมีตำรวจไว้ทำไม

ถ้าเราไปเข้าห้องน้ำอย่างนี้ดึกดื่นอย่างนี้

เบื้องต้นตำรวจยังคงเร่งตรวจสอบเพื่อนของมือปืนทั้งสามคนที่เข้ามอบตัว
เพื่อขยายผลไล่ล่าบุคคลอื่นที่เหลือมาดำเนินคดีให้ได้โดยเร็ว
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน